เอาล่ะเมื่อช่วงเย็นวานนี้ครับแรงงานไทยกลุ่มที่สองกลับถึงประเทศไทยแล้วนะครับ
นำแรงงานไทยกลุ่มที่สองมาเท่าไหร่แหละรอบนี้ห้าสิบเจ็ดคนครับ
ก็แบ่งเป็นคนที่มาลงทะเบียนกับกงศูนย์นะครับสิบเก้าคน
แล้วก็ออกค่าตัวเครื่องบินเองในสามสิบแปดคน
ถึงท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมินะครับเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีของเมื่อวานนี้
นายจักรพงษ์แสงมณีครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
เปิดเผยบอกว่าขณะนี้ทูตไทยในอิสราเอลนะครับ
อพยพคนไทยออกจากพื้นที่สีแดงทั้งหมดแล้วอย่างปลอดภัย
ฟังแล้วสบายใจโอ้ฟังแล้วสบายใจฮะ
นี่แหละครับโดยกลุ่มคนไทยที่มาถึงชุดที่สองนี้นะครับ
ถ้าเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บเดี๋ยวก็จะถูกส่งประเมินอาการ
ถ้าหากนะครับได้รับบาดเจ็บไม่หนักก็จะอนุญาตให้กลับบ้าน
แต่ถ้าอาการหนักก็ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลต่อไปนะครับ
ส่วนการเดินทางกลับของแรงงานไทยที่เหลือขณะนี้นะครับ
สายการบินของไทยคือการบินไทยนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะส่งเครื่องบินไปอิสราเอลทุกวันฮะ
ถึงแม้จะยังไม่เพียงพอนะครับกับการพาคนไทยกลับ
แต่จะพยายามทำให้ดีที่สุดโดยอาจจะหาช่องทางเสริม
ช่องทางเสริมคืออะไรอะก็คืออาจจะให้แรงงานไทย
ไปต่อเครื่องที่ดูไบนะครับสหรัฐอารับเอมิเรต
เพราะว่าตรงนั้นถือเป็นชุมทางของสายการบินเลยนะครับ
จะมีเครื่องบินไปไปลงได้เยอะแล้วรับกลับมาได้เยอะนะครับ
แล้วก็ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงสิ้นเดือนคาดกันว่า
จะมีคนไทยกลับบ้านได้เกือบ สี่พัน คนครับ
ส่วนแรงงานไทยที่ยังอยู่ในอิสราเอลนะครับ
กระทรวงการต่างประเทศจะอบพยพไปอยู่ในศูนย์พักพิงฉุกเฉินนะครับ
ทางการไทยดูแลนะครับอยู่ในอิสราเอลนั่นแหละ
วันนี้วันนี้วันนี้สายการบินฟลายดูไบนะครับ
จะเป็นเที่ยวบินที่สามนะครับจะอบพยพคนไทยร้อยคนกลับถึงไทย
เช้าวันอาทิตย์ก็คือพรุ่งนี้เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ
ก็จะเป็นช่วงรายการเราพอดีเลยนะนะครับน่าจะได้ดูบรรยากาศสดกัน
โดยจะไปลงที่ท่ากัศยานอุตภัวนะครับ
แล้วจะให้ญาติมารับต่อไปนะครับเวลาสิบนาฬิกา
ถือว่าเป็นไฟล์ทแรกนะที่กลับมาจากอิสราเอล แล้วไป ลงที่อุตภเปา อ่า ใช่
เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ลงสุวรรณภูมิกันมาตลอดนะคะ
ส่วนสายการบินอิสราเอลแอร์ไลน์นะครับจะจัด charter flight คืออะไรอะ
ก็คือเช่าเหมาลำ เช่าเหมาลำ อพยพคนไทย สองร้อยห้าสิบคนนะครับแผนการ ย้ายหน่วยค่ะ แผนการ
ออกเดินทางวันที่ สิบหก ตุลาคม ตอนนี้เนี่ยคืออยู่ระหว่างการรอยืนยันเวลาที่จะมาถึงประเทศไทยครับ
แล้วก็ยังมีเที่ยวบินของกองทัพอากาศตอนนี้แสดงว่ากองทัพอากาศสามารถจะประสาน
แล้วก็จะเดินทางเข้าไปในอิสราเอลได้แล้วนะครับ
อบพยพคนไทยหนึ่งร้อยสามสิบห้าคนเดินทางถึงประเทศไทยตีสี่ของสิบหกตุลาคมด้วย
แล้วก็ยังสำรองเที่ยวบินพาณิชย์อพยพคนไทยตั้งเป้าไว้ให้ได้วันละสี่ร้อยคนครับจากทุกช่องทางนี่คือเป้านะครับหากเป็นไปได้เขาจะทำให้ได้ตามจำนวนนี้เลยนะครับแล้วก็จะเตรียมแผนสำรองการอพยพคนไทยไปที่จอร์แดน
แล้วก็ประเทศใกล้เคียงแล้วก็จะให้สายการบินของไทยอย่างที่ผมนำเรียนไปสามสายการบินเมื่อสักครู่
บินไปรับกลับมาครับ สำหรับจำนวนคนไทยที่เสียชีวิตนะครับตอนนี้ก็หยุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ศพ อืม
แล้วก็ขอให้หยุดได้แล้วเราคาดหวังว่าจะให้หยุดได้แล้วไม่อยากให้เกิดความสูญเสียกับพี่น้องชาวไทยแล้ว
ผู้ได้รับบาดเจ็บในสิบสี่คนนะครับแล้วก็คาดว่าถูกจับไปสิบหกคน
ขณะที่มีผู้ต้องการขอกลับไทยเพิ่มตอนนี้ยอดพุ่งไปเกือบ เจ็ดพัน คนแล้วนะอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คนครับ
แล้วก็บอกว่าขออยู่ต่อดูสถานการณ์แล้วน่าจะสู้ต่อได้หมายถึงนะครับ ทำรายงานต่อได้
คืออยู่ใน พื้นที่ปลอดภัย อืม ก็ อ่าแปดสิบห้าคน นี่แหละครับคุณผู้ชมคือสถานการณ์ล่าสุดในภาพรวมครับ
เราก็รายงานทุกวันแหละคุณผู้ชมคือเพราะว่าอย่างวันแรกที่บอกว่าอะไรนะ
กลับมา สิบ ห้าซื้อตั๋วเอง ยี่สิบหก เป็น สี่สิบเอ็ด เมื่อกี้พี่เบิร์ตบอกไปว่าเดินทางกลับมาพร้อมกับกระทรวงการต่างประเทศ ครับ อาครับ
สิบเก้า ซื้อ ตั๋วเอง สามสิบแปด รวมเป็นห้าสิบเจ็ด คือจะบอกว่าที่ซื้อตั๋วเองอะ มันก็จะมีคอมเมนต์ไงว่าแบบอ่า ครับ อืม
นี่เห็นไหมรัฐบาลไม่ดูแลต้องมาซื้อตัวเอง
คุณผู้ชมทั้งหมดนี้ทางรัฐบาลบอกเลยนะ
ว่าสามารถมาเบิกได้ทั้งหมดเพราะว่าเป็นภาระรับผิดชอบของรัฐบาล